นอเรื่องนี้ไปแล้วนะครับเพราะว่ามีพระปลอมคุณ

ตอนเช้าแหมสวมใส่จีวอนไปยืนรับบินทบาท
ชาวบ้านก็เชื่อฮะกราบไหว้บินทบาทใส่บาทให้นะครับ
ปรากฏว่าพอสักสายไปเปลี่ยนเครื่องแบบครับ
เปลี่ยนเครื่องแบบตรงลานโล่งโจ้งแบบนี้

แล้วก็แก้ผ้าโทงเลยนะคุณนะ
คลิปนี้มีชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้บอกโอ้โห

และชุดที่เขาหยิบมาสวมใส่เป็นชุดญาติโยมคารวาสทั่วไป
อยู่ในถุงสีฟ้าเนี่ยนี่ฮะพระปลอมรูปนี้คุณ
แล้วต้องขอปิดช้างน้อยไว้หน่อย

ยืนนิ่งแบบนี้แล้วก็โก้งโค้งแบบนี้อยู่นาน
ตอนนี้ไม่รู้เขาก้มดูอะไรนานนักหนาเลยนานมากเลยคุณเนี่ยชาวบ้านเขาถ่ายไว้นะฮะอันนี้นะฮะมีความคืบหน้าในกรณีนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็ลงพื้นที่ไปในช่วงเช้านะคุณนะ
ตั้งแต่เช้ามืดเลยไปดูซิว่า
พระปลอมรูปนี้จะยังมารับบินทบาทอยู่หรือเปล่า

เห็นว่าพระปลอมรูปนี้ชอบมายืนรับบินทบาท
อยู่แถวตลาดเกษตรในช่วงเช้าเกือบทุกวัน
ตลาดเกษตรอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ
ส่วนจุดที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เนี่ย
เป็นลานโล่งบริเวณหน้าที่ทำการปรายศนีย์จังหวัดภูเก็ตสามแยก
ถนนมนตรีตัดถนนทะลางที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมือง
แล้วตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่รับสายตาคนนะคุณนะ
บ้านเรือนประชาชนมีอยู่เยอะเลยนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับแจ้งว่าพระปลอมรูปนี้
ชอบไปรับบินทบาทอยู่ที่บริเวณตลาดเกษตร

และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ

ส่วนเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบจุดดังกล่าวอีกครั้ง

มาในรูปแบบไหนสวมใส่จีวรหรือไม่

มีใบแจ้งความอยู่แล้ว นิมนต์เลยครับ อ่าไม่มีปัญหาโยม อ่าไม่เป็นไรนะเพราะว่าที่ต้องทำอย่างนี้เพราะไป

แต่มาได้แจ้งความไปแล้วนะมีประจำวันอยู่

แล้ว อ่าพักอยู่บ้านโยมเพื่อน อ่าที่เขารัง อาตมา พักที่ไหนครับ ที่ไหนครับ
ได้แจ้งความไม่ไปสุทธิแล้ว บวชมาพรรษาวัดไม่ไปสุทธิให้
นี่แหละคือความแถวที่เขาได้รับ จริงๆไม่อยากจะมานะแล้วก็
ไม่ใช่มิจฉาชีพแล้วก็กำลังฟ้องสำนักพุทธด้วย ไม่เป็นไรอาตมามีหลักฐานเดี๋ยวคุณร้อยเวรได้ ได้ได้ได้
นี่แหละคือความเสียหายที่ได้รับ หลวงพ่อใจเย็นนะครับใจเย็นนะ ไปอยู่อาราม
ไหนคืออาตมาขอถามเลยนะว่าเราไปอารามไหนวัดไหน ใส่เม็ดด้วยครับใส่เม็ด เขาไปสุทธิอ่าได้ได้ได้ นี่ครับ
เขาพยายามจะบอกว่าเขาเป็นพระจริง
แล้วก็ใบสุทธิพระหายไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตมาก็ไม่ค่อยอยากจะมาตรงนี้หรอก

แล้วก็มารับบินทบาทตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำการตรวจสอบ

กลัวว่าจะเป็นพระปลอมแล้วก็มารับบินทบาทแบบนี้

ยันเก้าโมงเช้าไม่เห็นกลับวัดเลย
และหลักฐานที่สำคัญก็คือที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้
ว่าเปลี่ยนจากจีวอนเปลี่ยนจากสบง

นี่มันน่าจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นตอนหกโมงครึ่ง
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจขออภัยเจ้าหน้าที่สำนักพุทธเข้าไปตรวจสอบนะครับ
นำโดยผู้มนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ต
ก็คือนายพรพนาแสนกาบรุณ
พร้อมด้วยทางประหลัดอำเภอเมืองภูเก็ต
แล้วก็สารวัตรปราบปรามสพเมืองภูเก็ตนะครับ
นำกำลังของเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
ฝ่ายปกครองและสายตรวจเมืองภูเก็ตเข้าตรวจสอบเลย
จากกรณีที่มีประชาชนมาร้องเรียนไว้แบบนี้นะครับ
ทราบชื่อผู้ชายคนนี้ก็คือนายสมศักดิ์ศรีสังวานอายุ สี่สิบห้า ปี
บ้านเดิมอยู่ถนนแม่หลวนที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ก็ไปขอตรวจสอบแหละทั้งในจีวอนแล้วก็ทางกระเป๋าสีน้ำเงิน
พระรูปนี้ชอบเอาไปไหนมาไหนด้วยนะฮะ
ไม่พบใบสุทธิของพระพิสุ
พบเอกสารที่นายสมศักดิ์อ้างว่าได้เป็นใบแจ้งความ
เกี่ยวกับการที่บวชแล้ววัดไม่ออกใบสุทธิให้
ทีนี้เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่งกายเป็นพิสุสงฆ์ที่เป็นนักบวชในพุทธศาสนาโดยมิชอบ
เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นบุคคลเช่นนั้น

สบงหนึ่งชุดจีวรพระบาทพระกางเกงขาสั้น

รวมถึงกระเป๋าสีน้ำเงินนี้ด้วย
เบื้องต้นเจ้าตัวให้การปฏิเสธ
และยังคงยืนยันว่าเขาเป็นพระจริง
ด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ผู้ว่านรงวุ่นซิ้วนะฮะวุ่นซิ้วนะฮะ
ซึ่งผู้ว่าก็รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ สองสาม วันแล้ว
สั่งการให้สำนักพุทธจังหวัดภูเก็ตและฝ่ายปกครอง
ออกตรวจสอบบุคคลอื่นหรือ
คารวาสที่อาจจะแต่งกายเป็นพระพิสุ
และออกเรียบรายหรือรับสิ่งของรับเงินในพื้นที่นะครับ
ว่าจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างไร
รวมไปถึงพระพิสุที่ไม่ยอมออกเดินบินทบาทด้วย
แต่กลับยืนรอรับอาหารจากพี่น้องประชาชนยืนอยู่ดังนั้นแหละ
มีจุดประจำมีจุดยืนนะฮะซึ่งถือว่าผิดนะครับ
ล่าสุดนอกจากจะจับกลุ่มบุคคลคนนี้ก็คือนายสมศักดิ์ได้แล้วหนึ่งนะครับ

ยังมีการเชิญตัวพระพิสุที่อาจจะกระทำผิดอีกสองรูป
ไปสอบสวนทางวินัยสงฆ์ด้วย
ซึ่งจากนี้ไปจะมีการตรวจสอบพฤติกรรมต่างของบุคคลที่แต่งกายเป็นพระ
หรือแม้แต่พระจริงก็ต้องให้ทางวัดหรือว่าทางเจ้าคณะตำบล

ในการตรวจสอบพฤติกรรมของพระในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วย

ภาพนี้นะถ้าไม่ปิดสติ๊กเกอร์ช้างน้อยไว้นะ